เริ่มแล้วนะคะสำหรับปฏิบัติการไทยรัฐสู้โควิดฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า
ตรวจหาเชื้อนะคะเราก็มีการมอบอุปกรณ์ที่เป็นชุดตรวจคัดกรองโควิดเบื้องต้น
เร่งตรวจประชาชนในกลุ่มพื้นที่เสี่ยง ระยะเวลาในการรู้ผลเนี่ย
แค่ประมาณสักสิบห้านาทีก็จะรู้แล้วนะคะซึ่งประหลัดกรทมก็บอกว่า
เดี๋ยวหลังจากนี้จะให้เจ้าหน้าที่สำนักอนามัยในแต่ละเขต
ลงพื้นที่ตามชุมชนให้ความรู้ความเข้าใจในการใช้ชุดตรวจนี้ด้วยค่ะ
นี่ค่ะจากที่ไทยรัฐกรุ๊ปและภาคเอกชนร่วมกันจัดหาอุปกรณ์การตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
และสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสชคัดกรองกันแบบเชิงรุก
เมื่อวานนี้เนี่ยมอบไป ห้าหมื่น ชุดนะคะ โดยไทยรัฐโลจิสติกเนี่ยจัดส่งไปเรียบร้อยแล้ว
มอบให้กับศูนย์บริการสาธารณสุขสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครตามเขตต่าง
ให้ประชาชนในกลุ่มเสี่ยงมาทำการตรวจหาเชื้อ นางศิลปสวยระวีแสงศูนย์ปลัดกทมเนี่ย
ไปร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่สำนักอนามัยบอกว่า
แต่จะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญประจำสำนักอนามัยเป็นคนคอยแนะนำให้อย่างใกล้ชิด
ทีมช่างภาพของไทยรัฐทีวีก็ทดลองทำดูเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ
วิธีการคือเราก็ต้องแห่ก้านนี้เข้าไปในโพรงจมูกนะคะให้ลึกถึงตรงจุดที่เขากำหนดเอาไว้
แล้วก็ต้องมีการวนที่ส่วนโพรงจมูกห้ารอบค่ะโดยต้องทำทั้งโพรงจมูกฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาด้วย
จากนั้นเอาไม้อุปกรณ์ที่แหยดเข้าไปเนี่ยคือก้านสำลีเนี่ยนะคะ
ใส่ลงไปในน้ำยาของอุปกรณ์แล้วก็ค่อยเอาไปหยดลงบนเครื่องสามหยด
แล้วรอผลการตรวจประมาณสิบห้านาทีค่ะถ้าคนที่ไม่มีเชื้อเนี่ย
ไปตามเขตต่างของกรุงเทพแล้ว
เบื้องต้นจัดตรวจเอาไว้ที่เขตละ หกพัน ชุด
ลงพื้นที่ไปตรวจเชิงลุกได้เลย
ซึ่งการตรวจก็แล้วแต่เขตด้วยว่าพร้อมมีความพร้อมของเจ้าหน้าที่มากน้อยแค่ไหน
ถ้าเขตไหนมีความพร้อมก็จะมีการเดินไปเคาะตามประตูบ้านประชาชน

แต่ถ้าสำนักงานเขตไหนที่เจ้าหน้าที่สำนักอนามัยอาจจะยังมีจำนวนไม่เพียงพอ
ก็อาจจะใช้วิธีการตั้งจุดตรวจหน้าชุมชนแทนนะคะ
แล้วก็จะมีการสาธิตวิธีการใช้งานให้ประชาชนสามารถทำเองที่บ้านได้ด้วย มาที่จะตรวจ อันนี้ประชาชนเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะเริ่มแรกเนี่ยทางของเจ้าหน้าที่เนี่ยจะทำให้ดูนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ประชาชนเนี่ยต้องต้องลอง
ทำด้วยตนเองเพราะเนื่องจากว่าชุดตรวจเนี่ยค่ะมันสามารถที่จะ ต่อไปเนี่ยอาจจะหาซื้อได้
ไม่ว่าจะเป็นตามร้านขายยาหรือสถานพยาบาลต่าง
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าประชาชนต้องการจะตรวจสอบหรือตรวจหาชื่อด้วยตนเอง
ก็สามารถไปซื้อแล้วก็ทำด้วยตนเองได้นะคะ
ต้องบอกว่าเราได้รับความอนุเคราะห์มาจากไทยรัฐเนี่ยจำนวน สี่หมื่น ชุดนะคะ
ก็จะเพิ่มมาให้แต่ว่าในขณะนี้เรายังไม่ได้รับมานะคะ
ในขณะนี้เราก็ใช้ชุดที่เราได้รับมาก่อน
ซึ่งเข้าดำเนินการในทุกที่ก็แสดงว่าเราเริ่มได้เร็ว
หลังจากที่เราได้รับอุปกรณ์มาแล้วนะคะ

มีสองคนนะคะที่พบว่ามีเชื้อ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องออกหนังสือรับรองการตรวจเบื้องต้นให้
แล้วก็คัดแยกกลุ่มคนที่มีเชื้อ

แล้วก็ให้กลับบ้านเพื่อไปสังเกตอาการ
เข้าสู่ขั้นตอนโฮมไอโซเลชั่นหรือว่ากักตัวที่บ้านค่ะ

หลายคนก็โล่งใจแล้วก็คลายกังวลไปได้บ้างนะคะ
ก็มีการฝากขอบคุณทางไทยรัฐด้วยที่มีโครงการแบบนี้
เพราะไม่อย่างนั้นตอนนี้เรื่องของที่ตรวจหายากมากจริง
ในที่ทำงานมีคนติดด้วย
แล้วทีนี้ก็คือไปคุกคีทำงานด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับ

เพราะทุกวันนี้จะหาที่ตรวจนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากครับผมครับ

ก็โล่งใจก็ได้กลับไปหาลูกหาอะไร
เพราะว่าตอนนี้ก็กักตัวแยกกับลูกกับอะไรอยู่ครับ สำหรับ
การลงพื้นที่ของทางกทมนะคะหลังจากนี้ทุกเขตเนี่ยจะเริ่มทยอยลงพื้นที่ตรวจเชิงรุกตามแหล่งชุมชนแต่ละเขตของกรุงเทพ
ซึ่งทางกรทมเองก็จะรีบเร่งดำเนินการตรวจคัดกรอง

ส่วนใครที่สนใจอยากที่จะร่วมสนับสนุน
ก็สามารถสมทบทุนได้นะคะ
บัญชีเงินฝากธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
สาขาถนนวิภาวดีรังสิตเป็นบัญชีกระแสรายวัน